เราตรวจสอบเส้นทางการเดินทางจากทางหลวงแล้ว
เพื่อดูเรื่องของรถยนต์สาธารณะแล้วก็รถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ
แล้วก็เมื่อกี้รายงานสดจากบคศแล้ว
อีกเส้นทางหนึ่งก็คือเส้นทางรถไฟ
คราวนี้เราจะไปดูที่หัวลำโพงกันบ้างนะครับ
เพราะว่าก็บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักครับ
ดังนั้นเราติดตามบรรยากาศได้จากคุณอัญชาลีสิริมั่ว
รายงานสดมาจากสถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงครับ

บรรยากาศที่สถานีรถไฟกรุงเทพหรือที่สถานีหัวลำโพงแห่งนี้

มีประชาชนเข้ามาใช้บริการกันเป็นจำนวนมากนะคะ
เพื่อที่จะเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวนี้ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมานะคะ
ประชาชนทยอยเดินทางมาที่สถานีรถไฟหัวลำโพงอย่างต่อเนื่องค่ะ

เดินทางด้วยรถไฟมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตั้งแต่เมื่อสี่ทุ่มของคืนที่ผ่านมา
เพื่อมาต่อรถไฟที่สถานีกรุงเทพไปยังจังหวัดบุรีรำค่ะ
โดยยอมรับว่าการโดยสารเมื่อคืนมีประชาชนใช้บริการกันมาก
ทำให้ต้องนั่งกับพื้นมาตลอดทาง
ส่วนสาเหตุที่เลือกนั่งรถไฟนะคะในการเดินทางครั้งนี้
เพราะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่าการเดินทางโดยรถทัวร์ค่ะ สะดวกกว่าเพราะว่า ลูกเขา
คงจะงอแงนะคะเพราะอยู่บนรถไฟบางทีเห็นนู่นเห็นนี่ข้างทางเยอะแยะเราหลอกล่อเขาได้ไง ถ้าว่ารถทัวร์บางทีน้องเขาเมารถด้วย แล้วก็ค่าใช้ค่าใช้จ่ายนี่คือห้าคนนี้จะเยอะกว่ารถไฟ
เช่นเดียวกับนางมะลิยงเพชรนะคะกำลังเดินทางไปยังจังหวัดสุรินทร์ที่บอกว่า
ปกติมักขับรถกลับบ้านเองแต่ปีนี้หลังมีมาตรการความเข้มงวด
เข็มขัดนิรภัยและหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดในช่วงเทศกาล
จึงเลือกกลับบ้านโดยการนั่งรถไฟค่ะ เผื่อเขาบอกว่าไม่ให้นั่งแก๊ปไม่ให้นั่งกระบะกลัวมีปัญหาก็เลยไป
จะได้ไม่ต้องคาดเข็มขัดหรือมีปัญหาเผื่อกลัวไม่ได้ไป นอกจากนี้นะคะการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการเดินทางของประชาชน
โดยเพิ่มขบวนรถไฟจากปกติที่วิ่งวันละ สองร้อยสี่สิบสี่ ขบวน

จำนวนเก้าขบวนและขากลับอีกสิบห้าขบวน
จึงมั่นใจว่าจะรองรับจำนวนประชาชน
ที่เข้ามาใช้บริการได้อย่างแน่นอนค่ะ

คาดว่าตลอดช่วงเทศกาลนี้นะคะ

คาดว่าจะมีประชาชนเข้ามาใช้บริการ
มากที่สุดประมาณหนึ่งแสนคนค่ะ
อัญชลีสิริมั่วข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสถานีรถไฟกรุงเทพค่ะ